คลิปแรกของเราในค่ำคืนนี้ให้ชื่อคลิปว่าจีวอนปลิว
นะฮะเพราะว่าเขามีกลุ่มคนแล้วก็มีพระสงฆ์รวมแล้วกว่าหนึ่งร้อยคน
ไปรวมตัวกันอยู่กลางทุ่งนาที่มหาสารคาม อ่า คิดดีไม่ได้เลยค่ะ
ไปเล่นพนันบ้างไฟ ใครบ้างไฟคนไหนจะขึ้นสูงกว่ากัน นั่นไง
ใครชนะก็ได้เงินกันไปสุดท้ายเจ้าหน้าที่เขาก็เอากำลังเข้าไปจับกลุ่ม
วิ่งหนีกันมีพระสงฆ์วิ่งจีวอนปลิวเลยอะนะฮะไปดูคลิปเลยฮะ
จับเลยครับจับเลยจับเลย จับมาครับจับมา หยุดหยุดหยุด
จับเข้ามา

ข้มมา

เข้ามาครับเข้ามา จีวรบิน
โดดอยู่ในทุ่งนาเนี่ยนะฮะชาวบ้านเป็นร้อยคนนะฮะ
เขาไปรวมกลุ่มกันซึ่งไม่ใช่ชาวบ้านในพื้นที่เลยนะ
เอาเหรอคะ อ่าเป็นชาวบ้านต่างพื้นที่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
เขามาใช้ตรงเนี้ยนะฮะที่มหาศาลคามเนี่ยนะฮะ
อยู่ที่กลางทุ่งนาบ้านสะแคนตำบลราชพัฒนาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยที่มหาสารคาม
นะฮะเต็มไปหมดเลยชาวบ้านก็โอ้โหมารวมกลุ่มกันมามั่วสุมกัน
เล่นการพนันชาวบ้านก็เลยแจ้งไปยังฝ่ายปกครองฝ่ายปกครองก็เลยนำกำลังเข้าไป
ตอนแรกทำทีเป็นขับรถกระบะเข้าไปก่อนทำทีเป็นชาวบ้านเนอะ
ตอนแรกคนที่เห็นก็ไม่ได้แตกตื่นพอจอดรถปุ๊บโอ้โหทุกคน
รู้แล้วว่าเป็นเจ้าหน้าที่วิ่งหนีแตกกระเจิงนะฮะ
จุดที่เข้าไปเนี่ยเป็นกลางทุ่งนามีรถไปจอดอยู่เจ็ดสิบกว่าคัน
ชาวบ้านเต็มไปหมดครับสุดท้ายพอเห็นเจ้าหน้าที่ไปวิ่งหนี
คนละทิศคนละทางนะฮะในจำนวนนี้ก็มีพระสงฆ์อยู่สิบรูป
วิ่งไปวิ่งไปจีวอนบินไปทั่วทุ่งนาเลย
สุดท้ายตามจับกลุ่มนักพนันกลับมาได้สิบเอ็ดคนจากร้อยกว่าคน
เป็นชาวบ้านเนี่ยสิบคนส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุนะฮะ
แล้วก็เป็นพระสงฆ์หนึ่งรูปพร้อมของกลางมีบ้างไฟสิบเอ็ดบ้างแท่น
สำหรับจุดบ้างไฟกล้องส่องทางไกลเขาเอาไว้ดูว่าเออ
บ้างไฟของคนไหนกลุ่มไหนขึ้นไปสูงกว่ากัน
แล้วก็นาฬิกาจับเวลาโพยนะฮะแล้วก็เงินสดอีกประมาณร้อยกว่าบาท
แล้วเขามีเตียงผ้าใบนะคุณเหมือนที่นั่งริมทะเลนะฮะ
แต่เขาเอาไว้นั่งดูว่าบ้างไฟอันไหนขึ้นไปตรงไหนยังไง
อะไรแบบเนี้ยฮะสุดท้ายจับมาได้เพียงสิบเอ็ดคน
ก็ถูกแจ้งข้อหารักลอบเล่นการพนันจุดบ้างไฟขึ้นสู่ท้องฟ้าโดยไม่ ได้รับอนุญาตออกมาแม่
แล้วก็เรื่องของมั่วสุมฝ่าฝืนเรื่องพรกรฉุกเฉินเพราะว่ามีโรคระบาดกับเรื่องของโควิด สิบเก้า อยู่ด้วย
นำตัวทุกคนไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ